ช่วงตลอดกินจะพาไปที่จังหวัดสมุทรสาค ร สมุทรสา คร

เอาคุณผู้ชมไปร้านนี้เขาบอกว่าเป็นร้านระดับตำนานอยู่คู่เมืองสมุทรสาครมาอย่างยาวนาน
แล้วมีที่มาที่ไปที่น่าสนใจ
เพราะฉะนั้นไปติดตามกันเลยในช่วงของตลอดกิน
สนับสนุนโดย ใหม่ Isuzu D-Max Highlander รุ่นพิเศษ

ทั้งสะพานแดงแล้วก็พระกลางน้ำ
ซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญของจังหวัดสมุทรสาครนะครับ
และจุดที่ผมอยู่ตรงนี้นะครับเป็นจุดชมวิวของแม่น้ำท่าจีนครับ
มาที่สมุทรสาครก็มาแวะที่นี่หน่อย
ช่วงของตลอดกินไปพร้อมกับรถคู่ใจของผมคันนี้นะครับ

เป็นร้านซีฟู้ดระดับตำนานที่จังหวัดสมุทรสาคร
ไม่พูดเยอะเจ็บคอไปชิมกันดีกว่าครับ
คุณผู้ชมครับที่ผมดูอยู่นี่คือ ชื่อเสียง กระชอนกระชอนกระจาย

แล้วนะครับสวัสดีครับพี่ บัญชาครับสวัสดีครับ
ชื่อร้านว่าคุณตุ่มมีที่มาที่ไปยังไงเอ่ย

เราก็เลยสืบทอดกิจการมาจากคุณแม่อีกทีนึง

ความดังของร้านนี้มันมีที่มาที่ไปยังไง

คือลูกค้ามาทานแล้วเขาก็ถูกใจในรสชาติอาห
แล้วก็วัตถุดิบที่เรานำเสนอค่อนข้างจะสดใหม่
นี่แสดงว่าเราก็ต้องมีเรื่องของประสบการณ์
ในเรื่องของการที่จะดูพวกวัตถุดิบถูกไหม

แต่ก่อนนะคุณตุ่มเนี่ยเขาทำแบบว่ากิจการเรื่องของอาหารทะเล
แต่ว่าโดนจับจนเซ็ง

แต่ที่เด็กๆเลยใช่ไหม เพราะฉะนั้นพี่บัญชาเขา ใช่ครับ

อันนี้จะอร่อยกว่าเยอะ

ปลาการอะไรเนี่ยหนังก็จะหนาขึ้นแล้วมันจะไม่อร่อย เป็นหมึกกะปิ ครับ ส่วนนู่นล่ะฮะ ปลาหมึกผัดกะปิ เอาละแต่ละเมนูเห็นแล้วเป็นไงอยากจะชิมกันแล้วใช่ไหม
เดี๋ยวได้ดูกันครับว่ารสชาติแต่ละเมนูจะออกมาเป็นยังไงครับ
ไม่เผ็ดอย่างที่คิดโอ้โหรสชาติมันแบบว่าเผ็ดนิดๆแต่มันได้ความหอมหวานมัน
สุดยอดเลยนะเมนูนี้หรือว่าถ้าคุณผู้ชมไม่อยากทานเนื้อปูก็เปลี่ยนเป็นเนื้อกุ้งก็ได้ ครับผมครับ

กุ้งจะนุ่มๆหนึบๆนะฮะ ครับ อืม
มันไม่แหลกมันเป็นกุ้งธรรมชาติไม่ใช่กุ้งเลี้ยง
ทานเข้าไปเนื้อมันหวานหอมแล้วมันก็หนุบมันกรอบคือแบบมันสดอะ
ต้มส้มปลากระบอก แล้วผมอยากให้ ดูนะ ดูไข่ปลากระบอกนี่คือทีเด็ดของเมนู นี้ปลากระบอก ปลากระบอกครับ ใช่ครับ
แล้วดูเนื้อปลาเขาโอ้โห

โอ้โห กุ้งทอดเกลือ
พี่ชาบอกว่าทานทั้งเปลือกได้

ครับ จิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดเข้าไปด้วย

แล้วก็เครื่องปรุงที่ว่าคลุกรวมกันนะครับ

กระเทียมเบ้อเริ่มเทิ่มเลยคุณผู้ชม

ปลาดุกทะเลครับมันจะไม่สาบไม่เหม็นสาบเหมือนปลาดุกน้ำจืด
อร่อยระดับ ตำนานของจริง ขอบคุณ ครับ
เชื่อว่าคุณผู้ชมดูอยู่โอ้โห
เกาะหน้าจออยากจะมาแล้ว

ร้านจะอยู่ก่อนถึงวัดเจษฎาราม หนึ่งร้อย เมตรครับ

ศูนย์ สาม สี่ สี่ สอง หนึ่ง เก้า สาม ห้า เปิดตั้งแต่ สิบโมงครึ่งจนถึง สองทุ่มครับ

ไทยรัฐทีวีมอบให้กับพี่ชานะครับ
ครับขอบคุณครับ ครับ ขอบคุณครับ อ่ายังไงขอขอบคุณพี่ ชามากครับ

ในช่วงของตลอดกินจะไปพร้อมกับรถคู่ใจของผมนะครับ

แต่ละเมนูนะคะไม่คิดเลย
ว่าคุณชนะจะไม่แบ่งมาถึงดิฉัน

ว่าตลอดระยะเวลาที่อยู่กันมา
ไม่เคยได้ทานด้วยเลยนะคะ

ใช่ดิฉันแค่ฝันว่าคุณจะแบ่งบ้างเท่านั้นเอง
คุณผู้ชมร้านนี้ลองไปทานกันดูนะครับ

จ่ายตังค์ก่อนสิ จ่ายตังค์ก่อนล้อเล่นแซวเล่น อร่อยอะลอง ร้านนี้อร่อย

คุณชนะการันตีแล้วว่าอร่อยไปกันเลย